ช่วงนี้เนี่ยไปตามคดีที่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
นะที่สำคัญตามข่าวบอกว่าเธอท้องอยู่ด้วยนะ
ท้องอยู่สี่เดือนศพเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ห้าวันแล้ว
ในห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคือสามีของผู้ตายนะครับ
ลักษณะของสภาพศพที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ย ถูกทุบที่ศีรษะนะฮะ
ในที่เกิดเหตุมีทั้งค้อนนะที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีขันด้วยนะลักษณะขันน้ำเนี่ยใบใหญ่นะฮะมีร่องรอยของการบุบเหมือนกับเอาไปทุบเอาไปกระแทก
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเก็บไปกู้ศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
สภาพก็เริ่มขึ้นอืดแล้วนะครับนี่ฮะเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตำบลช้างกลางอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วห้าวันด้วยกัน
ผู้ตายชื่อว่านางสาวพัชราพรสุวรรณกาศ อายุสามสิบเก้าปี
นี่คือสภาพศพนะครับมีบาดแผลชะกันอยู่ที่ศีรษะลักษณะขึ้นอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้ว แล้วคาดว่าเธอเนี่ยตั้งท้องอยู่ด้วย
ตามข้อมูลคือบอกว่าท้องอยู่สี่เดือนแล้วนะครับ เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
ที่เป็นลักษณะของรีสอร์ทที่พัก ส่วนคนก่อเหตุคาดว่าคือสามีของผู้ตาย
ชื่อนายตะวันรักษาวงนะฮะชื่อเล่นชื่อแบท อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
นายตะวันเนี่ยหนีไปนะฮะ ศพเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ห้าวัน
นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับนายตะวันสามีของนางสาวพัชราพรผู้ตาย
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง เพราะว่าญาติญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
เขามีปัญหากันบ่อย ทะเลาะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
คือทะเลาะกันจนแบบญาติเอือมระอาคู่นี้ที่ญาติเขาบอก
ที่เกิดเหตุเนี่ยนี่คือภาพตอนที่เขาถ่ายรูปคู่กันนะฮะ
โพสต์เฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ไว้เนี่ยตอนที่ ฝ่ายหญิงเขายังมีชีวิตอยู่
ในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยมีค้อนหักอยู่หนึ่งด้าม แล้วมีขันน้ำ
ลักษณะที่ขันนี่บุบแล้ว นี่ฮะนี่ค้อนที่หัก
ขันน้ำเนี่ยข้างเนี่ยมีร่องรอยการบุบเห็นไหมฮะ
เหมือนเอาไปทุบอะไรเนี่ยแหละ โอ้โหนี่ ใช่ค่ะ
ถ้าใช้ค้อนนี่เพราะว่าศีรษะของผู้ตายนี่เขาเละเลย
ถ้าใช้ค้อนนี่เอาค้อนทุบจนหักอะจนค้อนหักอะ
ขันนี่ก็บุบเลยนะครับคาดว่าก่อเหตุ
แล้วก็ทิ้งศพภรรยาไว้แล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดจับได้แล้วนะครับ เขาสารภาพไปอย่างไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังนะฮะนี่คือขันน้ำนะครับ
มันบุบอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่านางสาวพัชราพรผู้ตาย
ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ที่กรุงเทพ
ทีนี้พอเจอปัญหาวิกฤตเรื่องของโควิด
ตัดสินใจเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดที่นครศรีธรรมราช
ก็มาพร้อมกับนายตะวันที่เป็นสามีนะมาตั้งแต่พฤษภาคม
ญาติญาติบอกว่าตอนที่กลับมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ท่าทางในตะวันเขาแบบเขาหึงหวงหนักมาก
เขาหึงห่วงผู้ตายแบบหึงอย่างออกนอกหน้า
ไปคุยกับผู้ชายคนไหนไม่ได้เลยแม้กระทั่งญาติญาติที่เป็นผู้ชายก็ไม่ให้คุย
มีปากเสียงหึงหวงทะเลาะกันอยู่ทุกวัน
ญาติญาติกับชาวบ้านเนี่ยรู้กันดีว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อย
ค่ะ ทะเลาะกันจนญาตินี่แบบโอ้โหเอื้อมละอา
ล่าสุดสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติญาติบอกว่าทั้งคู่นี่มีปากเสียงทะเลาะกันอีก
แล้วทีนี้หายไปจากบ้านทั้งคู่ญาติก็ตามหาอยู่หลายวันหาไม่เจอนะ
จนสุดท้ายมาพบนางสาวพัชราพรเสียชีวิตสภาพขึ้นอืด
อยู่ที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุนั่นแหละ ตรงเนี้ยฮะ
ส่วนนายตะวันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ก็เลยคาดว่าตอนที่เขาทะเลาะกันมีปากเสียงกันตั้งแต่วันนั้นนะฮะ
สิบสองสิงหาคมนะ แล้วคงจะมาเช่ามาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้
คงทะเลาะกันอีกนายตะวันอาจจะโมโหถึงขั้นใช้ค้อนเนี่ย
ทุบตีภรรยา ซึ่งนางสาวพัชราพรเนี่ย ค่ะ
อาจจะถูกขันเนี่ยทุบเข้าไปด้วย เพราะว่ามีขันเนี่ยที่บุบอยู่
แล้วศีรษะนี่เป็นแผลชะกันมาก คือ ตอนที่มีการโทรไปแจ้งเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยมีคนโทรแจ้งกู้ภัย
บอกว่ามีคนเป็นลมอยู่ที่รีสอร์ทนะแต่ว่ากู้ภัยเนี่ย
ติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นไม่ได้ ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
คาดว่ามีการโทรแจ้งด้วยนะแต่พอกู้ภัยเขาจะมาช่วย
ใครเป็นลมที่รีสอร์ทติดต่อเบอร์นั้นไม่ได้อีก
เขาก็เลยไม่ได้มาดูค่ะนะเพราะว่าไม่รู้อยู่ที่จุดไหน
แบบไหนอะไรยังไงสุดท้ายเนี่ยมีคนมาเจอศพตรงเนี้ยนะฮะ
ที่ขึ้นอืดแล้ว ศาลจังหวัดทุ่งสงอนุมัติหมายจับนายตะวันนะครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะฮะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยล่าสุดเนี่ยตามตัวเจอแล้วนะครับ
สำหรับนายตะวันนะครับ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ไปดู
จังหวะที่ตำรวจไปควบคุมตัวนายตะวันคนนี้นะคะผู้ต้องหา
คือที่เขาไปควบคุมตัวในตะวันเนี่ยก็เพราะว่าในตะวันเขาประสานไป
กับทางอดีตตำรวจสพช้างกลางอดีตตำรวจคนนี้เป็นลุง ครับ
เป็นลุงของนายตะวันที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเขาติดต่อลุงว่าเขาอยากจะมอบตัว
ลุงก็บอกตำรวจสพช้างกลางว่าให้มาจับตัวเนี่ยค่ะตอนไปจับคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
คือในตะวันเนี่ยคือเดินออกมานิ่งเลยคือเหมือนเขาก็ยอมให้จับแต่โดยดีแบบเนี้ย
คือจริงแล้วเขานั่งรอด้วยซ้ำนะคือนั่งรอนิ่งแล้วก็เดินออกมาพร้อมเจ้าหน้าที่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

แล้วก็ถามต่อว่าทำไมไม่ไปตามนัดที่มีนัดฝากคันเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม
รวมถึงพรุ่งนี้วันที่สิบสามสิงหาคม เพราะว่าก่อนหน้านี้ภรรยาฝากครรภ์เอาไว้ที่โรงพยาบาลก็ไปรับไปส่งตลอด
ถามภรรยาเรื่องฝากคันนะคะภรรยานิ่งไม่ตอบ ก็เค้นถาม จนยอมรับว่าไปกรุงเทพเมื่อสี่สิงหาคมทำแท้ง
ผู้ต้องหาอ้างแบบนี้นะคะ เขาอ้างแบบนี้นะคะว่าภรรยาตอบเขาว่าไปทำแท้งแล้วตั้งแต่สี่สิงหาคม อันนี้เขาอ้างนะฮะ
แล้วก็กลับมาบ้านเจ็ดสิงหาคม เขาบอกว่าประเด็นนี้แหละประเด็นที่ภรรยาบอกว่าไปทำแท้งนี่แหละ
เขาโมโหมากโมโหแบบโอ้โหเอามือตบหน้าภรรยาหลายครั้งมาก
แล้วก็เอาราวเหล็กกระหน่ำฟาดด้วยความโกรธคือฟาดไปตีไปไม่สนว่าภรรยาจะเป็นยังไงอะ
คือทุบทุบตีตีตีฟาดฟาดไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็หนีออกจากบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนี่คือคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเขาชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะ
ผมก็ตก ตกล้มไหมไม่ล้มครับ

ตอนที่เราตีไอ้ไอ้ราวผ้าม่านนี่มันยาวขนาดไหน
ยาวยาวประมาณแขนหนึ่งแขนหนึ่ง

มันหนักเหรอตีแล้วมันหนักครับแล้วเรา ตีตรงไหน
มีที่แขนสองข้างแล้วก็ที่ขา

คิดว่าภรรยาน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
แต่โอ้โหคุณทุบเขาขนาดนั้นน่ะ
หน่ำทุบกระหน่ำตีกระหน่ำฟาดเขาเข้าไป

น้องสาวน้าสาวและกู้ภัยด้วยนะคะ

บอกกับน้องสาวกับน้าสาวว่าทะเลาะกัน

รับไม่ได้ที่ภรรยาไปทำแท้ง

ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องทำร้ายภรรยาตัวเองด้วยอะ

ตะวันนี้หันกลับมาตอบนักข่าวเลยนะ

เถียงนักข่าวกลับมาแบบนี้นะคะ

แต่นักข่าวบอกว่าก็เหมือนแบบเดินคอตกออกไปอะขึ้นรถตำรวจไปอะ
ทีมข่าวก็ถามต่อแหละว่าอยากจะขอโทษภรรยาไหมที่ลงมือฆ่า
เขานิ่งนะคะ อยากจะขอโทษไหมนิ่งไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่เอ่ยคำขอโทษออกมาเลย
แกทำแทงแล้ววันไหนดิ อ่าเขาขึ้นกรุงเทพไปไปทำแทงมาแต่เขาก็ไม่ได้บอกผม อ่า วิธีเขาไปทำแทง อ่า ที่เราวิบกันนี่คือวิบยังไงล่ะ ตอนตอนทำตอนตีเขาเนี่ยไม่สงสารเขาหรอ แล้วเขาไปเอาลูกผมออกเขาไม่สงสารผมบ้าง ไม่ตายผม ไม่ตาย กันนี้แน่นะ
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ ว่า ใช่ค่ะ

ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วย

บอกว่าผู้ตายเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่กรุงเทพ
ตอนที่กลับมาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มากับนายตะวันสามีนี่แหละ

คุยกับใครไม่ได้เลยขนาดคุยกับญาติญาติที่เป็นผู้ชายยังไม่ได้

ผู้ต้องหาบอกว่าเอาเนี่ยภรรยาขึ้นไปกรุงเทพสี่สิงหาคม

คือถ้าหึงขนาดนี้เนี่ยจะปล่อยภรรยา
ไปกรุงเทพคนเดียวสามสี่วันอย่างนี้เหรอ

แล้วตัวเองไม่รู้เลยว่าช่วงนั้นภรรยาไปไหนอะไรยังไง
นะฮะหรือว่าช่วงที่ว่าโอ้ผมโมโหเขาบอกว่าไปทำแท้งมา
อาจจะเป็นการพูดด้วยอารมณ์โมโหหรือว่าทะเลาะกัน
หรือไม่พอใจอะไรตัวสามีหรือเปล่าเนี่ย

เพราะว่าไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยจะพูดอะไรก็ได้
ท่านผู้ชมครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ไปจุดที่เป็นบ้านลักษณะรีสอร์ทหลังเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านสองชั้นยกใต้ถุนสูงตรงนี้นะครับ
ชุดสืบสวนสพช้างกลางเนี่ย

เพื่อมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็เชิญตัวน้องชายกับน้าชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย

คือจุดที่เจอศพนางสาวพัชราพรเนี่ย

นางสาวพัชราพรน่ะคือจุดตรงหน้าบันไดเนี่ย
ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดคราบเลือดนะครับ
คราบเลือดยังแห้งกรังติดอยู่กับพื้นนะครับ

เพราะว่าเสียชีวิตอยู่ห้าวัน

นอกจากค้อนที่นายตะวันใช้ทุบ ภรรยาจนเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เจอขันเงินที่มีรอยบุบ
เชื่อว่าผู้ต้องหาก็คงใช้ทุบภรรยาด้วยเช่นกัน

ด้านในเนี่ยจะมีอยู่สองห้องนอนนะครับ
ห้องแรกพบที่นอนที่พิงผนังเอาไว้
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
อีกห้องนึงคาดว่าเป็นห้องที่ทั้งคู่เนี่ยมาพักมานอนอยู่ที่นี่
ข้าวของเครื่องใช้ต่างมีอยู่นะครับ
บนที่นอนก็มีผ้าเช็ดตัวเนี่ยวางทิ้งเอาไว้ด้วย
แล้วไปพบแผงยาบำรุงคันนะครับที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่
มียารักษาโรคต่างของผู้ตาย
ยาลดบวมยารักษาไตยาบำรุงเลือดบำรุงกระดูก ที่วางอยู่ที่หน้าโทรทัศน์
นี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบเพิ่ม ค่ะ
ด้านล่างของบ้านนะฮะบ้านหลังที่เจอศพเนี่ย
จากการสังเกตพบว่ามีข้าวของต่างแล้วก็มีจานข้าวด้วยนะครับ
มีอาหารที่ยังกินไม่หมด ที่วางวางทิ้งอยู่ที่โต๊ะนี่นะครับ
ตรงนี้เป็นโต๊ะที่วางอาหารแล้วข้างบ้านเนี่ยบนชั้นวางอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
มีเลื่อยขนาดเล็กกับค้อนอีกหนึ่งด้ามที่วางอยู่นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจดูรอบบ้านนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่ติดกับภูเขานะครับ
จะมีลำทานที่มีน้ำไหลอยู่นะ คือคาดว่าตอนเกิดเหตุคงไม่มีใครรู้อะ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลผู้คนพอสมควรนะครับคงอยู่กันแค่สองคนนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าปกติเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เปลี่ยวอยู่แล้ว
ไกลจากชุมชน ก็มีบ้านที่เป็นลักษณะรีสอร์ทอีกสองหลังแต่อยู่ห่างจากหลังนี้ห้าสิบเมตร
ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครมาอยู่ เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า คนที่จะมาเช่าพักอาศัยนักท่องเที่ยวก็ไม่มี
เราได้คุยกับน้องชายของผู้ต้องหานะครับชื่อนายแมนเป็นน้องชายนายตะวัน ซึ่งมาเจอศพคนแรก ค่ะ
เขาบอกว่า ตัวของนายตะวันพี่ชายของเขากับนางสาวพัชราพรผู้ตายที่เป็นพี่สะพ้ายเนี่ย ไม่ได้ติดต่อครอบครัวมาประมาณหนึ่งสัปดาห์
ตัวของนายแมนกับพี่สาวมาหาทั้งสองคนที่บ้านหลังเนี้ยหลังที่เจอศพเนี่ย
ความจริงแล้วมันไม่ใช่รีสอร์ทที่ไหนหรอกมันคือบ้านของแม่ที่ซื้อทิ้งเอาไว้นานแล้ว
พี่ชายกับพี่สะพ้ายเนี่ยเลยมาพักตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมที่หนีโควิดจากกรุงเทพมา
ก็กะว่าจะมาอยู่แบบสงบสงบแล้วพี่สะพ้ายเนี่ยตั้งท้องอยู่ด้วย
พอมาถึงหน้าบ้านวันนั้นสิบหกสิงหาคม เขาบอกโอ้โหกลิ่นเหม็นเน่ามันลอยมาเลย
ลอยมาแบบเตะจมูกเลยเริ่มใจคอไม่ดีแล้วตอนนั้นบอกให้พี่สาวเนี่ย
ถ่ายคลิปวีดีโอเป็นหลักฐานไว้หน่อยนะเพราะว่าตอนก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยโอ้โห
ลิ่นมันเหม็นเหลือเกิน พี่สาวก็เดินขึ้นบันไดไปบนชั้นสองของบ้าน
หงายจมกองเลือดอยู่แมลงวันนี่ตอมส่งกลิ่นเหม็นไปหมด
ตอนนั้นตกใจกันมากก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากโทรแจ้งตำรวจ
น้องชายของนายตะวันบอกกับเรานะครับบอกว่าเสียใจมากที่พี่ชายเนี่ย
ก่อเหตุขนาดนี้ ทั้งทั้งที่กำลังจะมีลูก
พี่สะพ้ายเนี่ยมีลูกอยู่ในท้องด้วย ก่อนหน้านี้พี่ชายจะคอยรับส่ง
พี่สะพ้ายไปตรวจคันฝากคัน ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะใจร้ายขนาดนี้
คือทำไมไม่คิดถึงลูกในท้องที่กำลังจะเกิดมาบ้าง
ค่ะ
เหม็นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นศพหรอกครับแต่เป็นกลิ่นเหม็น
แล้วตอนนั้นพี่สาวถ่ายคลิปไว้ด้วย ครับ
หลังจากนั้นยังไงต่อครับแพนกล้องไปมาก็ยังไม่เห็น
ครับยังไม่เห็นแต่ผมก็เปิดไฟผมเป็นคนเปิดไฟ
เปิดไฟข้างล่างเพื่อดูให้มันสว่างเพื่อดู
แล้วก็ได้ยินเสียงพี่สาวบอกว่านู่นไงเจอแล้วเป็นศพแล้ว
ก็เห็นพี่สาวปล่อยฮูแล้วก็บอกถอยก่อนว่ากลัวพี่สาวจะขาดสติ

ไม่ขึ้นไม่กล้าครับไม่มีใครกล้าขึ้น

ครับเนี่ยขึ้นครั้งแรกที่กล้าเดินขึ้นไปข้างบนก็นี่แหละครับครั้งแรก
คิดไหมครับว่าพี่ชายเขาไม่คิดนะ
เขารักกันดีไหมครับ ดีไหมก็
โอเคนะครับพี่แต่แบบเราก็แบบไม่คิดว่าพี่ชายจะโหดร้ายขนาดนั้น
เพราะปกติพี่ชายเป็นคนล่าเริง เขารักลูกไหมฮะบอกว่า รักนะ น่ารักนะพี่พี่ชายแบบเออก็ตอนแรกก็ take care อะไรพาไปหาหมอดีอยู่ ที่ที่เรารู้นะแต่ก็ เราก็
ไม่ได้ไปสูงสิงหรือว่าอะไรเยอะครับ มีคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะชื่อว่าลุงวิรัตแกอยู่
บ้านเนี่ยหลังบ้านของแกอยู่ห่างจากหลังเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตร
นี่ครับบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน
ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านหลังเกิดเหตุ
ยังเห็นนายตะวันฝ่ายสามีนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่เลยแต่ไม่เห็นภรรยานะ
จากนั้นเนี่ยไม่เจออีกเลยไม่เห็นทั้งคู่อีกเลย
ก่อนหน้านี้เคยเห็นคู่นี้ทะเลาะตบตีกันอยู่บ่อยนะครับ
บางทีเห็นเนี่ยลุงแกบอกอยากจะไปห้ามอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้เข้าไปห้าม
เพราะว่าดูแล้วฝ่ายชายเนี่ยดูโมโหร้ายเหลือเกินเลยไม่กล้าเข้าไปช่วย
ตอนนั้นที่เจอเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ครับตอนนั้นที่เราเจอ ผู้ชายอยู่ด้านล่าง ผู้หญิงไม่เห็น อ่า
ก็อยู่ด้านล่างไงชั้นล่าง ทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น อันนี้ครับผมไม่ไม่ได้เข้าไปนะ ผมผมดู
เป็นทางผ่านนะ ครับ ครับหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย แล้วผ่านทุกวันได้กลิ่นอะไรไหมฮะกลิ่นศพกลิ่นอะไร อืม ไม่มีกลิ่น ทุกวันทุกวันเขาจะมีมีรถรถเก๋งรถ

เนี่ย ก็มีนั่น

แม่ใครใครเข้าไปยุ่ง ครับได้ยิน ที่ผ่านมาเราเคยเห็นเขาทะเลาะกันไหม

เห็นเลยเหรอครับ เรา
ทำทำอย่างเนี้ยนั่นเอาห่อหินไปทำทาง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับกู้ภัย
ที่คาดว่าผู้ก่อเหตุโทรหาโทรแจ้งว่ามีคนเป็นลมให้มาดูหน่อย
นี่นะคะนายอวกาศศรีธรรมราชหน่วยบรรเทาสาธนภัยช้างกลาง
เขาบอกว่า สิบสอง สิงหาคมวันแม่นะคะ ประมาณทุ่มสี่สิบ
ได้รับแจ้งจากศูนย์นเรนทรว่ามีคนแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหก

บอกว่าอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลช้างกลางอำเภอชวาง
แต่พอไปถึงตำบลช้างกลางโทรกลับเบอร์ที่แจ้งเข้ามา
โทรไม่ติดแล้วก็ไม่รู้พิกัด
ก็เลยจำเป็นจะต้องยกเลิกภารกิจไป
สิบหกสิงหาคมได้รับแจ้งว่าพบศพนางสาวพัฒน์อยู่ที่บ้าน
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลช้างกลาง

ที่มีคนโทรแจ้งว่ามีคนเป็นลมให้กู้ภัยไปช่วยหน่อย
ก็เลยคาดว่าคนที่โทรแจ้งตั้งแต่คืนวันแม่
ก็คือผู้ก่อเหตุนายตะวันนี่แหละ

หลังก่อเหตุเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลบหนีไป
เมื่อรับแจ้งแล้ว ทางทางเราก็ได้ออกไปตรวจ
สอบ พอไปถึงที่เกิดเหตุไม่ใช่ไม่ใช่ที่

ที่รับแจ้งนะครับแล้วก็ไม่เจอ

โทรกลับเบอร์ที่แจ้งมาก็โทรไม่ติด ครับ ครับ โทรไม่ติดเลย โทรหลายครั้งก็โทรไม่ติด

ก็ทางศูนย์ได้รับแจ้งว่าพบศพ

ศพตอนที่พี่เข้าไปเนี่ยอยู่เขาอยู่บริเวณตรงไหน

บันไดไปอยู่ระเบียงครับนอนหงายอยู่ครับ
อืมสภาพศพนี้เป็นยังไงบ้าง

บาดแผลหลักๆนี่มันอยู่บริเวณตรงไหน

มันเหมือนเหมือนโดนของแข็งอะ

เท่าที่เรามองด้วยตาครับ

เพราะเทียบกับสภาพศพมันก็ดูยากครับ

เราไป เห็น
เฟซบุ๊กของผู้ตายนะครับ

เฟซบุ๊กของเธอเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ พัด
ภาพของเธอกับนายตะวันสามีเนี่ยฮะที่สุดท้ายมาทำร้ายเธอจนเสียชีวิตเนี่ยครับ
ภาพที่ถ่ายคู่กับนายตะวันครั้งแรกเนี่ยคือ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะฮะ ต้นปีนี้เอง
คาดว่าเป็นวันที่ทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวว่ากำลังคบหากัน
แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยมาคอมเมนต์ ว่าเปิดตัวรับปีหกสี่เลยนะ
อะไรประมาณอย่างนี้นะบอกให้พามาแนะนำให้รู้จักด้วย
จากนั้น สามสิบเอ็ด มกราคมทั้งคู่โพสต์ภาพไปเที่ยวด้วยกันที่สิงห์บุรีนะฮะ
กุมภาพันธ์ ผู้ตายเนี่ยโพสต์ภาพไปเที่ยวกับนายตะวันผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ติดแฮชแท็กบอก Lucky in Love วันที่แปดมีนาคมนะครับทั้งคู่เนี่ยถ่ายภาพไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง
หนึ่งนะฮะแล้วก็เช็คอินที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่
ที่แปดเมษายนได้โพสต์ภาพไปเที่ยวด้วยกันที่ร้านกาแฟแห่ง
หนึ่งแล้วก็โพสต์ข้อความ คือลักษณะเหมือนกับมีความสุขดี
นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นะฮะคือทั้งคู่ก็คบหากันมา
เรื่อยนะครับ ถ้านับจากอายุคันของนางสาวพัชราพรคือลูก
ในท้องได้สี่เดือน ย้อนกลับไปจากเดือนสิงหาคมนี่คาดว่าน่า
จะตั้งท้องช่วงเดือนพฤษภาคมนะหลังจากที่เปิดตัวคบหากัน
เมื่อเดือนมกราคมต้นปี แล้วพฤษภาคมก็เป็นช่วงที่กลับมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชพอดี
สุดท้ายแล้วน่าเศร้ามากเธอถูกพบเป็นศพเมื่อคืนวันที่สิบหกสิงหาคม
พร้อมกับลูกในท้องสี่เดือนแต่นายตะวันผู้เป็นสามีผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
อ้างว่าโมโหจับได้ว่าภรรยาแอบไปทำแท้งแบบนั้น
นี่นะฮะ ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
มีคนมาอยู่ใหม่แล้วเป็นคนมาเช่าอยู่คนใหม่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีประวัติอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
นครศรีธรรมราชคือบ้านของสามีนะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบพบว่าในตะวันนะคะ
เคยทำงานอยู่ที่ร้านอะไหล่รถยนต์แห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
อดีตเพื่อนร่วมงานของนายตะวันบอกว่า
เคยทำงานกับนายตะวันได้สัปดาห์หนึ่งเมื่อช่วงเดือนเมษายนปีนี้
แล้วเขาก็ออกจากงานไปไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก
แต่เวลาที่คุยกับนายตะวันเนี่ยนายตะวันชอบอ้างว่าเป็นสายตำรวจ
แล้วก็ชอบโชว์ภาพแบบภาพปืนภาพระเบิด
ในมือถือค่ะโชว์ให้เพื่อนดู
แต่เพื่อนบอกก็ไม่ได้สนใจก็แบบเพื่อนร่วมงานต่างคนต่างทำงานดีกว่า
ถ้าถามว่ารู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริงของนายตะวันไหม
เพื่อนบอกว่าก็ไม่ได้รู้จักสนิทขนาดนั้น
อืม ก็คือเห็นเมื่อเช้าก็ตกใจ ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้น
ไม่คิดว่าจะทำอย่างนั้นไม่เคยเห็นเลย
ไม่มีแต่อยู่เห็นอยู่แต่เฉยอะไรนะ

ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับคนที่น่าจะรู้จักนิสัยใจคอของนายตะวัน
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่านายตะวันเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้าย
แล้วมันมีประเด็นที่เหมือนกับว่ามีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยค่ะคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาก็เคยเตือนเคยแนะนำการใช้ชีวิตไม่อยากให้ไปอยู่ในวังวลของยาเสพติด
ก็เหมือนกับว่าปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วไม่นานก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก
อันนี้คนใกล้ชิดเขาให้ข้อมูลมานะคะ
เคยถามผู้เสียชีวิตด้วยถามว่าคิดดีแล้วเหรอที่จะใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้
นี่คนใกล้ชิดคนนี้ถึงขั้นถามฝ่ายหญิงว่าคิดดีแล้วเหรอที่จะคบกับนายตะวัน
ที่ผ่านมาก็ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงอยู่บ่อยแต่เขาก็เหมือนกับว่าฝ่ายหญิงรักมาก
ก็ยอมก็ทนอยู่ด้วยกันจนสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าโอ้โหทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเลย
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะอารมณ์ร้อน
ตอนทำงานนี่เป็นยังไงพี่ทำงานดีไหม
ถ้าเขาไม่มีเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะพี่ก็เหมือนคนปกติเลยค่ะ
ตอนที่อยู่กับเรานี่เขาอยู่กับแฟนเขาด้วยไหมพี่?
ใช่ค่ะพี่เขาก็พาภรรยามาที่ร้านด้วยค่ะ ก็คือมามาเล่นที่ร้านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็จะมาด้วยกันค่ะ
ก็คือคนที่เสียชีวิตใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ค่ะพี่ เขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับพี่ว่ามีปัญหากันไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ด้วยกัน
เคยเล่าให้ฟังไหมมันมันมีอยู่แล้วพี่เหมือนเหมือนผัวเมียทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาอาจจะทะเลาะกัน กันบ่อยหน่อยอาจจะแบบมีความรุนแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอท้องอยู่สี่เดือนอันนี้ตามข้อมูลที่ญาติญาติบอกนะฮะ โอ้โห แล้วถูกสามีทำแบบนี้นะครับ คือลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ย
เขาเรียกว่าตายทั้งกลมนะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกกับเรา
บอกว่าลักษณะแบบนี้ผู้หญิงตายทั้งกลมเนี่ยคือมีลูกอยู่ในท้องด้วยเนี่ย
ก็เปรียบเสมือนการตายโหงวิญญาณจะมีความเฮียนมากกว่าปกติ
แล้วแน่นอนว่า เขาก็จะมีความทุกข์ทรมาน
ซึ่งก็ต้องไปดูว่าคนที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเนี่ย มีการสะกดวิญญาณอะไรไว้ด้วยหรือไม่
อย่างตัวสามีคนที่ก่อเหตุเนี่ยไปทำแบบนั้นไหม
แล้วดูจากพื้นที่ที่เจอศพเนี่ยหมอปลาบอกว่าผู้ตายศพเนี่ยถูกทิ้งลักษณะ
นอนขวางบันไดบ้านเอาไว้ คือตรงนี้ถ้าตามความเชื่อ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่บันไดบ้านเนี่ยนอนขวางบันไดแบบนี้เนี่ยคือความเฮียนจะลดลง
อันนี้หมอปลาบอกนะฮะเพราะว่าวิญญาณจะมีแม่ธรณีเนี่ย
ที่เป็นแม่ธรณีประตูเนี่ยกดเอาไว้ทำให้ดวงวิญญาณไปไหนไม่ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้หมอปลาบอกว่าอยากให้ญาติญาติ
ไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิต
ทั้งแม่แล้วก็ลูกในท้องด้วย คือตามคนฆ่าไหมอันเนี้ยไอ้ตามเนี่ยมันคงจะตามไอ้คนฆ่ามันก็คงจะหลอกหลอนอยู่แล้วมันก็คงจะหวาดระแวงอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไอ้ตัวของวิญญาณน่ะที่มันตายพร้อมลูกในท้องเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันทำให้วิญญาณเขาทน
ทรมาน ซึ่งมันเฮี้ยนอยู่แล้วมันเฮี้ยนแน่นอน
สิ่งที่มาทำไม่ให้วิญญาณเฮียนเนี่ย คือ
จากที่ผมสังเกตศพเนี่ยมันฝางบันได
ถ้าศพมันฝางบันไดเท่ากับวิญญาณ
ก็จะถูกตรงนั้นเหยียบย่ำ
ก็จะทำให้วิญญาณเนี่ยลดความเฮียน
แต่มันก็จะเป็นผลเสียกับวิญญาณที่จะไปไหนไม่ได้
แล้วก็จะถูกทางเดินก็บันไดเนี่ยธรณีเนี่ยเหยียบย่ำอยู่ตรงนั้น
คือถ้าเราเห็นศพเนี่ยมันจะฝางบันไดธรณีประตูใช่ไหม
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นผลเสียกับดวงวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้ คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูความคืบหน้าทางคดีของคดีนี้นะคะหลังจากที่นายตะวันเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวตำรวจไปจับตัว
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนแล้วก็สอบปากคำที่สภช้างกลางนครศรีธรรมราช ตอนนี้นักข่าวของเราคุณชมพู่นะคะ อยู่ที่สภช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย เดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าทางคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คุณสรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์เชิญเลยค่ะ ครับคุณผู้ชมคะ
ความคืบหน้ากรณีผัวโหดฆ่าทุบหัวเมียท้องสี่เดือนเสียชีวิตคาบ้านพักริมทาน
ในพื้นที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งวันก่อนควบคุมตัวมาที่สพช้างกลาง
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ภายหลังจากที่ตำรวจนะคะ
มีการควบคุมตัวนายตะวันรักษาวงหรือว่าแบดอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาไปชี้แผนทำจุดที่บ้านพักจุดเกิดเหตุในพื้นที่อำเภอช้างกลาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชจนแล้วเสร็จในช่วงกลางวัน
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวมาที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาภายในสพช้างกลาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อให้ผู้ต้องหาได้พัก
ก่อนจะดำเนินการสอบปากคำต่อไปนะคะซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงขณะเดียวกันในเวลานี้นะคะ
คุณผู้ชมภายในห้องสอบสวนชั้นหนึ่งของสพช้างกลาง
ทีมข่าวได้พบนะคะว่ามีน้าสาวของผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
เกี่ยวกับคดีของนายแบทค่ะซึ่งจากการที่ทีมข่าวได้สอบถามกับน้าสาว
เบื้องต้นทราบว่าขณะนี้ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นน้องสาวแม่ผู้ต้องหาเอง
ต่างรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกสะเทือนใจ
แล้วก็บอกทีมข่าวนะคะว่าเสียใจไม่ต่างกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นอกจากนี้นะคะน้าสาวของผู้ต้องหาเองก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่า
ก่อนหน้านี้แม่แล้วก็น้องสาวของผู้ต้องหาเคยเดินทางไปส่งผู้เสียชีวิต

พร้อมกับซื้อโทรศัพท์มือถือให้อีกหนึ่งเครื่อง
แต่สุดท้ายผู้เสียชีวิตแอบเดินทางกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะภายหลังจากที่ได้มีการทำแผนทั้งวันนะคะ
ขณะนี้ตัวนายแบทหรือว่าผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ได้ถูกควบคุมตัวไว้ในห้องควบคุมผู้ต้องหานะคะชั้นหนึ่งของสพค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้อาการยังมีความอ่อนเพลีย
แล้วก็ยังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
มีการแยกขังเดี่ยวในขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้
พนักงานสอบสวนจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ทั้งตัวผู้ต้องหาแล้วก็พยานแวดล้อม
ก่อนจะมีกำหนดในการควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้
สรัญพัฒน์ เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะ ขอบคุณคุณสรันพัฒน์ด้วยนะคะ
ที่ก็เกาะติดเกี่ยวกับคดีนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ